มีลูกชายอายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะแต่ชอบเมาอะค่ะ
เมาบ่อยมากเลยเมาทีไรก็จะอารวาสทำลายข้าวของ
แล้วที่แย่ที่สุดก็คือทำร้ายร่างกายแม่
คุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ
คือแม่เนี่ยถึงขั้นทนไม่ไหว
คว้ามีดปอกกระเทียมแล้วก็แทงลูก

ลูกก็มีแผลเล็กน้อยที่สีข้างด้านขวา
ตำรวจสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้รับแจ้งค่ะก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะคะเนี่ยคนเจ็บ
ครับ ก็คือลูกชายของที่บ้าน อายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนายมนูลอายุสี่สิบเจ็ดก็นอนร้องโอดครวนอยู่
มือก็กุมชายโครงขวาเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือบาดแผลของตัวนายมนูนเนี่ยค่ะ
มันเป็นรอยมีดนะคะแต่แค่แบบถากถากค่ะคุณผู้ชม
ชายโครงฝั่งขวาก็นำส่งโรงพยาบาลอูทอง
ใกล้ใกล้กับนายมนูลมีมีดสั้นสำหรับปอกกระเทียมยาวสี่นิ้วตกอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะทีนี้ค่ะ
คนที่เอามีดไปแทงนายมนูลน่ะนะก็คือคุณแม่
คุณแม่อายุตั้งเจ็ดสิบเอ็ดแล้วอะ คุณแม่ก็ยืนรอให้ข้อมูลอยู่นะคะ
คุณแม่บอกว่าแม่เองที่เอามีดแทงลูกชายจนเจ็บ
แม่บอกก็ลูกแม่มันชอบดื่มเหล้า เมาแล้วก็พูดไม่หยุด
แม่ก็บอกว่านอนได้แล้วเช้าจะต้องไปทำงาน
ลูกก็เถียงแล้วเถียงไม่หยุด ลุกมาที่เตียงนอนแม่
คว้าพัดลมในมุ้งจะมาทุ่มใส่แม่ค่ะ ครับ
แม่บอกไม่ได้แล้วเห็นท่าไม่ดีหันไปคว้ามีดปอกกระเทียมอยู่ใกล้ใกล้ตัว
แทงไปครั้งหนึ่งเข้าที่ท้อง ลูกก็ร้องโอดครวน
แม่ก็ไปตามญาติให้แจ้งตำรวจและให้พาลูกแม่ไปหาหมอนี่นะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนที่กำลังนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงนายมนูลทะเลาะอารวาสกับแม่
เสียงข้าวของเนี่ยพังกระจายก็เฉง้อดูว่าใครทะเลาะอะไรกัน
นายมนูลกำลังจะทำร้ายแม่จริงค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นกับตาจริง
แม่ก็เลยหยิบมีดขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวนะคะแล้วก็แทงไปที่ชายโครงของนายมนูน
คือตัวนายมนูลเนี่ยก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่หลังเลิกงานดื่มเหล้าทุกทีเลยครับ
เลิกงานปุ๊บซื้อเหล้าขาวปั๊บก็นั่งดื่มทุกคืน
วันไหนไม่มีเงินก็ขอเงินแม่ไปซื้อเหล้า
วันไหนแม่ไม่มีเงินที่จะให้ก็ทะเลาะกับแม่
นายมนูลเนี่ยไม่เคยทำใครเลยไม่เคยอารวาสใคร
ไม่เคยทำร้ายใครทำอยู่แต่แม่คนเดียวดูสิคะ

เมาทะเลาะกับใครอะ แม่ แม่เออ
แล้วทำไมแม่เขาถึง ต้อง ป้องกันตัวกันนะ
เพื่อนบ้านก็บอกก็เห็นแหละแม่ก็ป้องกันตัวจริง
ครับ วันนี้เราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอคุณแม่นั่งเก็บของอยู่หน้าบ้านแบบนี้ แม่ก็บอกทีมข่าวว่าก็แม่เหลืออดจริงๆอะ
คว้ามีดที่อยู่ใกล้ตัวแทงเข้าไปก็ป้องกันตัว
แม่ไม่ได้อยากให้ลูกเจ็บไม่ได้อยากให้ลูกตายแต่แม่ป้องกันตัวจริง
ลูกเมาแล้วทำร้ายแม่ตลอดเลยอะด่าแม่เป็นประจำ
คือแม่เนี่ยไม่เสียใจเลยนะที่เกิดเหตุการณ์นี้
เพราะว่าแม่บอกว่าเนี่ยห้าสิบปีที่ผ่านมาเกือบห้าสิบปีเนี่ย
ที่เลี้ยงนายมนูลมานายมนูลอายุเท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดฮะ เนี่ยสี่สิบเจ็ดปีที่เลี้ยงมาเนี่ย
ส่งเสียให้เรียนหนังสือเขี้ยวเข็นให้ทำงานแม่เหนื่อยมากอืม
ลูกมาเหนื่อยมากแล้วทำไมลูกมาทำตัวแบบนี้กับแม่
นี่เขาก็ว่าตีพัดลมเขาเขาก็จะไปตีพัดลมป้าอีก
ต่างคนต่างผลักกันนะ
ไอ้เราจะไปนอนคนนุ่มค่อยไหวใช่ไหม
แล้วก็พอดีพิงกับเตียงพอดี
ก็มีดมันอยู่ข้างกระจกมีดมันอันเล็ก เนี่ย

ก็แค่ทายาปิดพลัสเตอร์
ญาติญาติก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวแหละ
ก็ไม่อยากจะขยายความหรือว่าเจาะลึกอะไร

แม่ก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วยความดันโลหิตสูง
จากการตรวจสอบข้อมูลที่สภ.อู่ทองนะคะก็ไม่ได้มีการแจ้งความ
ไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวันอะไร

ก็ถ้าเหมือนกับว่าลูกชายจะเอาเรื่องแม่

เพราะว่ามันก็เป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าลูกชายไม่แจ้งความไม่อะไร
ตำรวจก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องทะเลาะเล็กน้อยภายในครอบครัว

นี่นะคะ
ถ้าหายดีกลับมาก็นะ
ต่อไปเลิกงานก็อย่าไปกินเหล้า

เข้านอนดูแลแม่นะครับท่านผู้ชมครับ